กลับมาช่วงนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้ออกกำลังกายกันหน่อย เออ ค่ะ
ออกกำลังกายก่อนที่จะเริ่มทำงานถูกไหม พอแล้ว ไปเลยค่ะ
ช่วงหลังมีอาการปวดเมื่อยไหมน้องใบตอง ปวดเมื่อยบ้างใส่รองเท้าส้นสูงแล้วก็ปวดเมื่อยเหมือนกันนะยืนนาน
เพราะฉะนั้นถอดออกแล้วก็เดินเท้าเปล่าไปเลย ได้ใช่ไหมคะยืมยืมเกาะลาวแป๊บนึง ร้อนเล่น
คุณผู้ชมช่วงนี้ใครที่ปวดเมื่อยนะครับผมอยากจะเชิญชวนไปที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นั่นเขาขึ้นชื่อ
ทำไมอะ โอ้โหเขาบอกว่ามีหมอนวดเทวดาอยู่ที่นั่นจับใครเป็นต้องหายปวดเมื่อยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไปดูหน่อย
แหมพูดแบบนี้อยากจะจองตัวเครื่องบินเลยทีเดียว มือเทวดาเขาว่าอย่างนั้นเป็นมือเทวะของจริงจับปุ๊บหายเลย
ต้องมีของดีนะ ค่ะ ประมาณนั้น คนคนนี้เขาเป็นเศรษฐีใจบุญหรือว่าหมอนวดมือเทวดา
นั่นก็คือนายวิสิตพิชิตปัจจาอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับเป็นชาวบ้านหมู่สองตำบลดอนแก้ว
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ที่เปิดบ้านริมแม่น้ำปิงนะครับ
เป็นสถานที่นวดคลายปวดเมื่อยให้กับประชาชน นายวิสิตเล่าว่าตัวเองเนี่ย ค่ะ
เริ่มเปิดบริการนวดฟรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ช่วงนั้นแกบอกนะครับว่าแกน่ะเป็นคนมีฐานะดี
จากอาชีพค้าขายจนประสบความสำเร็จ มีทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับที่ราคาแพงจนมาอยู่วันหนึ่ง
โอ้โหก่อนหน้านั้นแกบอกว่าแกเป็นนักกอล์ฟชื่อดังด้วยคือแก ตีกอล์ฟดีแล้ว ถ้าแกไม่มาทุกวันนี้มาเป็นหมอนวด อ๋อ ค่ะ
เลยนะนั่งแบบเข้า ชาญเลย ประมาณนั้น ปรากฏว่าในช่วงของวันที่สามของการนั่งสมาธิ จิต ภาวนาเลยอย่างนี้ ค่ะ
แกรู้สึกว่าเหมือนมีกระแสไฟฟ้าช็อตเข้ามาในตัว
ใครเสียปั๊กทิ้งเอาไว้หรือเปล่า ไม่ใช่

ประมาณนั้นแหละเป็นนิมิตของแกแกบอกว่าจนมาวันที่เจ็ด
แกเห็นนิมิตเห็นคนพิการที่เดินไม่ได้
แกก็ช่วยเหลือด้วยการเอามือไปตบขาทั้งสองครั้ง
ปรากฏว่าคนพิการคนนั้นที่เดินไม่ได้นะครับลุกขึ้นเดินได้
มันเป็นนิมิตของแกแกว่าอย่างนั้น
และตั้งแต่นั้นมาแกก็เลยรู้สึกว่าต้องมาช่วยเหลือคนในการนวด
ในการผ่อนคลายแบบนี้และจะช่วยเหลือคนได้เยอะเลยทีเดียว
แกตัดสินใจทำแบบนั้นมานะครับก่อนที่จะเปิดบ้านนวดฟรีให้กับทุกคน
ซึ่งคนที่ไปนวดนะครับส่วนใหญ่เกิดจากอาการที่แบบว่า ปวดเมื่อย

แล้วก็เขาบอกกันปากต่อปากไง

เขาบอกว่าพอไปนวดแล้วเนี่ยนะโอ้โหอาการดีขึ้น

ช่วงเวลาช่วงเวลาบอกกันหน่อย
แกนั้นจะเปิดให้นวดตั้งแต่เวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับ

ใครที่มารอเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าพอปิดแล้วนี่จะต้องกลับเลย
ไม่ได้มีโอกาสเพราะว่าเขานวดให้กับทุกคนจริง

คนนะครับแล้วก็ จะบอก ไปด้วยว่านวดจนกว่าจะหมดแรงเยอะมากนะคะ
แล้วหมดลมหายใจเป็น ไงล่ะ โอ้โหอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไง โอ้โ ฮ อื
เป็นหมอนวดมือเทวดาจริง
เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกเมื่อยหนักกว่าเดิม
อยากจะลองนวดดูว่าจะแบบดีขึ้นบ้างไหม
แต่ก็เป็นห่วงนะแหมไป นวดหลายคนแกอาจจะเมื่อยเอง
คนใช่จริงหมอนวดนี่ก็น่าจะต้องเมื่อยมือเหมือนกันนะ
เพราะว่านวดให้กับคนอื่นตั้งหกสิบคนต่อวันนะ
โอ้โหอันนี้คือแบบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จริง
เกิดจากการนั่งสมาธิได้แล้วก็ระลึกได้ขึ้นมาแบบนี้
ว่าเราจะต้องช่วยเหลือหรือว่าทำอะไรเพื่อเพื่อนมนุษย์บ้างนั่นแหละนะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวสนุกกันต่อดีกว่านะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเหล่าตำรวจภูทรสามสิบสามสถานีในจังหวัดสุรินทร์
เขารวมตัวกันแข่งขันกีฬา
คือเป็นการเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายให้แข็งแรง
มีการวิ่งผลัดรวมไปถึงจับคู่วิ่งเร็วด้วย
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะชุดที่ใส่แข่งวิ่งค่ะคุณ
แข่งขันกีฬาด้วยชุดในเครื่องแบบ

ด้วยความที่เป็นตำรวจค่ะแม้ฝนจะตกขนาดไหนไม่มียั่น
กับการแข่งขันจับคู่วิ่งเร็วของตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ

ของสถานีตำรวจภูทรทั้งสามสิบสามแห่งทั่วทั้งจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จัดขึ้นที่สนามกีฬาศรีนรงค์นะคะ
แข่งจับคู่วิ่งเร็วนี้คุณตำรวจจะต้องหาบัดดี้ร่วมลงแข่ง
สวมชุดปฏิบัติการปราบจราจน
มีทั้งโล่ทั้งโล่พลาสติกป้องกันตัว
หมวกนิรภัยไม้กระบองแล้วก็รัดข้อเท้าให้ติดกันไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ระยะทางในการแข่งวิ่งนะคะคือ
เมตรรอบสนามฟุตบอลเอาง่าย
ดูเหมือนมันจะสั้นแต่ถ้าวิ่งแบบนี้
ทุลักทุเล มันไม่ใช่ง่ายแล้วดูคู่นี้
โล่พลาสติกก็ต้องถือค่ะกระบองก็ต้องถือ
ลุกไม่ขึ้นแล้ว เออ ฝนก็ตก เออ
ยังดีที่มีการใส่หมวกกันน็อกไว้ป้องกันนะคะ
รายการนี้นะคะกรรมการยกทงสีเขียวเป่านกหวีดปี๊ด
ตำรวจชุดปราบจราจนสพต่างก็เร่งฝีเท้า
วิ่งออกไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นที่จะเข้าเส้นชัยให้ได้
ก่อนใครเพื่อนแม้ว่ามือเนี่ยจะต้องถือทั้งโล่

ขณะที่บางคู่เชือกรัดข้อเท้าก็หลุดออกจากการเสียเวลา

แต่ก็ยังพยายามวิ่งเข้าเส้นชัยจนได้
สมยานามตำรวจไทยชนะเลิศมากจริง
สงสารตรงที่คือวิ่งมันก็ลำบากอยู่แล้ว
สภาพอากาศไม่ดีด้วยดูจากที่เห็นฝนตกลงมา
มาดูอีกหนึ่งรายการการแข่งขันต่อมา
เป็นการวิ่งผลัดตำรวจชุดสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งจาก สถานีตำรวจภูธรแปดแห่งในจังหวัด สุรินทร์ค่ะอืม เป็น ใช่แล้วเป็นระยะทางทั้งหมดสี่ร้อยเมตรเช่นเดียวกัน อันนี้อันนี้น่าสนใจ เป็นการ ซ้อมวิ่งจับผู้ร้ายไปด้วย
ซึ่งแต่ละสถานีจะส่งตำรวจใหม่เพิ่งเรียนจบลงแข่ง
แน่นอนแหละว่าจะต้องมีความคล่องแคล่วว่องวัยรวดเร็ว
ที่สำคัญอายุยังน้อย

แต่เดี๋ยวก่อนค่ะกติกายังไม่หมด
จะต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์ประจำกายวิทยุสื่อสาร

มีกุญแจมือไฟฉายรองเท้าเข็มขัดสายรัดรองเท้า
ทุกอย่างใส่ให้หมดและต้องรัดให้แน่นห้ามตกหล่น

คือวิ่งจับผู้ร้ายนั่นเองนะคะ

แต่ละคนนี่ฝีเท้าไม่ธรรมดา

ปล่อยตัวการแข่งขันเริ่มขึ้นตำรวจสายตรวจทุกนายต่างก็วิ่งออกไปรอบสนาม
กลางฝนตกลงมาโปรยปลายแล้วก็มีน้ำขังอย่างที่เห็นนะคะ
ส่วนทีมที่สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนใครแบบนักวิ่งมืออาชีพ
แก่ทีมของสถานีตำรวจภูทรสนมค่ะ
ที่เห็นติดป้ายอยู่ที่หน้าอกนั่นเองนะคะ
แต่สำหรับนายตำรวจหนุ่มคนนี้วิ่งเข้าเส้นชัยอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเลย
ก็คือจ่าสิบตำรวจนิรุธหงสนันอายุ สามสิบสาม ปี
วิ่งเข้าเส้นชัยด้วยท่าทางยกไม้ยกมือทักทายผู้ชมบนอัธจันทร์
อย่างสบายรับโล่และเงินรางวัลไปครองในปีนี้เลยจ้า
สงสัยเป็นอดีตนักวิ่งเก่า เมื่อกี้เห็นแวบ ใช่แล้ว ดิฉันว่าน่าจะใช่มีโบกไม้โบกมือทักทายกองเชียร์ด้วยนะ คะ ครับ นี่นี่ดูคนนี้นี่ใช่ไหม วิ่ง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่คนนี้แห่ ละที่ โอ้โหโอ้ โห นี ทักทาย
แต่ที่นี่เขาขูดแบบเต็มเหนียวครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โอ้โหไปดูกันหน่อย มาแล้วมะพร้าวมาแล้ว
เมื่อมีมะพร้าวก็ต้องจัดการแบ่งครึ่งอย่างนี้แล้วก็ขูดกันเลย
ไม่เน้นท่านะครับไม่เน้นความสวยงามแบบในหนังนะครับ
แต่เน้นความเร็วครับ ใครขูดได้เร็วที่สุดแล้วก็เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ

สมัยเด็กรุ่นผมเนี่ยนะกับรุ่นน้องใบตองก็จะทันอยู่
ยังมีกระต่ายขูดมะพร้าวแบบนี้อยู่นะคะดิฉันก็ขอลองทำดูเมื่อยมากจริงๆอ่า
ต้องใช้ความชำนาญเพราะว่ามันจะบาดมือได้ด้วย
สำคัญนะครับงานนี้เขาไม่ได้ขูดกันเล่นเขาขูดเอามาทำขนมห้าอย่างในเทศกาล
งานบุญเดือนสิบอย่างเช่นขนมลาขนมพองขนมบ้าขนมกงขนมดีซ่ำ

นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนบ้านใสโคเกาะ
ได้ทำกิจกรรมในช่วงเทศกาลงานทำบุญเดือนสิบร่วมกันอีกด้วยนะครับ
โอ้โหผู้เข้าแต่งแข่งขันอย่างที่เห็นในภาพก็ตั้งหน้าตั้งตา
ขูดมะพร้าวกันอย่างสนุกสนานแล้วครับขูดแป๊บเดียวหมดแล้ว
แล้วก็ต้องไปเอาอันใหม่มาแล้วนี่แหละครับผู้ชนะนะครับ

โอ้โหเขาบอกว่าผู้ชนะเนี่ยเขาขูดมะพร้าวในเวลา๑ชั่วโมง
สามารถขูดมะพร้าวได้ถึง สิบแปดจุดแปด กิโลกรัม เยอะนะ
เยอะมากนะคะ สิบแปดจุดแปด
พี่ครับ วันๆพี่ไม่ทำอะไรใช่ไหม

ขูดมะพร้าวอย่างเดียวโอ้โหสุดยอดจริง
เอ้าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีนะครับ
เพื่อสืบสารประเพณีงานบุญเดือนสิบของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ให้กับลูกหลานได้เห็นแล้วก็สืบทอดกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ดิฉันมีเห็นคุณผู้ชมส่งข้อความผ่านทางไลน์มาเยอะมาก
เรื่องของหมอนวดเทวดาบางคนก็บอกว่า
คุณชนะต้องหาหมอนวดประจำตัวได้แล้วเพราะว่าเริ่มที่จะแก่แล้ว
แต่อีกข้อความหนึ่งที่ฉันสงสัยมากส่งมาว่าน้องใบตองติ๊งต้องหรือเปล่า
ดิฉันต้องตอบว่า ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวผมตอบให้ เดี๋ยวผมตอบให้ก็ได้ว่าใช่ แต่จะติ๊งต้องเฉพาะหน้าจอหลังจอก็
ติ๊งต้องกว่า ไม่ต้องสนใจเรื่องความติ๊งต้อง
เดี๋ยวจะพาไปดูกีฬาของเราลูก ยังมีอีกหนึ่งการแข่งขัน
ถูกต้องแล้วอันนี้เขาบอกว่าใช้ศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันเลยนะครับ
เป็นกีฬาโบราณของชาวล้านนานั่นเอง
จะเป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นในช่วงฤดูฝนเท่านั้น
ฉันไม่บอกดีกว่าว่าเป็นการแข่งขันอะไร
เรียกง่ายเลยว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอ

กวางตัวผู้ที่มีเขางงยาวรูปร่างสวยงาม
ตัวเป็นมันสีน้ำตาลแดงถึงเข้ม

พวกมันจะถูกนำมาประกวดความงามและนำมาแข่งชนกัน
นับเป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวล้านนา
ที่มีมาอย่างยาวนาน
หนึ่ง ปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น
จังหวัดพยาวเป็นหนึ่งในจังหวัดที่นิยมชนกวาง
เมื่อถึงช่วงกลางพรรษาหรือระหว่างเดือนกันยายน

กลุ่มผู้ชายทุกวัยตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ไปจนถึงคนชรา
จะนำกว่างออกมาชนกัน
ทำให้มีการตั้งชมรมอนุรักษ์กวางไทย
เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุน
ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์กว่างให้คงอยู่ต่อไป
นายวิรพงศ์สิริสุวรรณหรือช่างออสวัย ห้าสิบหก ปี
ชาวตำบลแม่ตำอำเภอเมืองพยาว
มีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
ใช้เวลาว่างนำกว่างมาเพาะขยายพันธุ์
พอถึงช่วงฤดูชนกว่างจะนำออกไปขาย
ราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาทขึ้นไป
ไม่ต่างจากที่จังหวัดเชียงใหม่
บริเวณตลาดดอกไม้บนถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ด

ในช่วงนี้แหม่ดูคึกคักเป็นพิเศษ
พ่อค้าแม่ค้านำกว่างไปตั้งแผงขาย
โดยแต่ละคนจะนำท่อนอ้อยที่มีกวางเกาะกินอยู่
ทั้งแขวนและวางอวดโฉมผู้ที่ชื่นชอบ
ได้มาชื่นชมและเลือกซื้อกันอย่างเพลิดเพลิน
ส่วนราคาขายตั้งแต่ตัวละ หนึ่งร้อย บาทไปจนถึง สองพัน บาท
ขึ้นอยู่กับลักษณะของสี รูปร่าง ลำตัวและเขาของกวางในแต่ละตัว
นายสวิงคำโพพ่อค้าขายกว่างเปิดเผยว่า

เนื่องจากมีการทำลายถิ่นที่อยู่ของกว่างภายในป่า
กวางที่นำมาขายส่วนใหญ่จะนำมาจากต่างจังหวัด
และบางส่วนนำมาจากภาคอีสาน
กิจกรรมการชนกวางยังมีการใช้อุปกรณ์อื่นๆ เช่นไม้พันกวางหรือไม้ปั่นกวาง
เป็นไม้เล็กเพื่อสะกิดให้กวางชน
และรู้สึกตื่นตัวเมื่อเจอคู่ต่อสู้
สำหรับกวางเป็นชื่อเรียกของด้วงปีกแข็งชนิดหนึ่งค่ะ
มีหกขา ตัวผู้จะมีเขายื่นไปข้างหน้าและโค้งเข้า
ตอนปลายแยกเป็นสองแฉกซึ่งมีตั้งแต่สองเขาสามเขาและห้าเขา
ส่วนตัวเมียไม่มีเขาเกิดจากไข่ของแม่กว่างที่ฟักตัวในดิน
มีชื่อเรียกตามรูปร่างตามขนาดและเรียกตามแหล่งที่เกิด
แถบภาคเหนือกว่างเป็นที่นิยมเล่นมานานจนกลายเป็นประเพณี
และเป็นกีฬาพื้นบ้านที่มีเสน่ห์ในตัว
โดยจะเล่นในช่วงฤดูฝนประมาณเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม
เพราะนอกจากจะเป็นช่วงที่กวางออกมาจากดินแล้ว
ยังเป็นช่วงที่ชาวบ้านในสมัยก่อนว่างจากการทำงาน
เพราะข้าวที่ปลูกไว้กำลังตั้งท้อง
แต่พอออกพรรษาแล้วก็เลิกชนกวางและปล่อยกวางกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โอ้โห เป็นกีฬาที่เรียกได้ว่าเป็นประเพณีของชาวล้านนาเลยแล้วกันนะคะ
ทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่ามีคุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเดี๋ยวนี้ตัวกว่างเนี่ยหายากแล้ว
ใกล้ที่จะศูนย์พันธุ์แล้วด้วยก็ต้องอนุรักษ์กันไว้นะครับ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้าช่วงที่คุณผู้ชมรอคอยกันอยู่

ของของกินโอ้โหมีเพียบเลยคุณผู้ชม